สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ลืมว่ะ
ให้เยอะ

วันนี้มีคุณกัญชัยโฟนอินมาด้วยนะคะ

ให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าคุณกัญชัยเมื่อวานที่เขาบ่นว่าปวดนิ้ว

ต้องผ่าตัดต่อมลูกหมาก

เป็นที่มือ เหรอ
ไม่หรอกเธออย่าไปตื่นเต้นเวลากัญชัยเป็นอะไร

แล้วขอโทษนะไอ้ตรงนั้นมันไม่อักเสบหรืออะไรบ้างเลยเหรอ

ตรงนั้นน่ะมันไม่อักเสบหรือมันไม่หักแล้วไปใส่เฝือกให้ตายไปเลยอะ
คจิตนะอยู่ดีคุณก็โทรเข้ามาในรายการมันไม่มีอะไรทำใช่ไหมโทรมาหาผมเข้า รายการ ไม่ไม่ ทุกคนเป็นห่วงพี่ที่นิ้วพี่เจ็บทุกคนก็ เลยสงสัยว่านิ้วพี่ไปทำอะไรมาถึงเจ็บ เอออ่า อะเล่ามา เมื่อวานปวดมาก อ๋อ มันมันเป็น มันเป็นเหมือนปวดมาก ปวดมากครับมันเป็นเหมือนแบบ เออ เส้นเอ็น อักเสบอะครับ เป็นเส้นเอ็นอักเสบก็ เลยก็ เลยต้อง ต้องเขาเรียกอะไรเออมันปวดมากไหน ไหนมัน มีอ๋อนั่นไงใส่ปอกแล้ว อื มอืม เส้น อักเสบ
ใส่เฝือกอ่อนแล้วก็ไปฉีดฉีดสเตียรอยด์
สเตียรอยด์ เข้าไป สเตียรอยด์ เกิดจากอะไรคะถึงอักเสบ ใช้นิ้วเยอะไงใช้มือเยอะไงทำไมใช้มือเยอะ
เราอะ มันมันมันมันมันไม่รู้เหมือน

เมื่อวานเนี่ยก็คือไปถ่ายรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็นั่งกอดอกในรายการนะฮะแต่พอเอา

ออกปุ๊บเนี่ยมันเป็นเลยมันปวดแป๊บขึ้นมาเลยฮะ มันจะ จะปวดที่นิ้วโป้งแล้วก็ตรงอุ้งมือฮะแล้วมาถึงตรงข้อมือเลยฮะ เบรกสุดท้ายร้องไห้เลย ร้องไห้ด้วย อ๋อ แต่ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายสิ นี่นี่นี่โทรไปเพราะเป็นห่วงเขาใช่ไหมมดดำ

โอเคไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้าข่าวกันก่อนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ

เป็นเรื่องของรถสองแถวที่เปลี่ยนเลนค่ะ
ก็ทำให้นักเรียนหญิงเขาพัดตกลงมา

ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งก็โพสต์คลิป
ซึ่งเป็นอุทาหรณ์พร้อมกับระบุเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ
บริเวณหน้าตลาดเจ้าพญาจังหวัดนนทบุรีค่ะ
บอกว่าไม่แน่ใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร

หรือว่าน้องนักเรียนไม่มีให้ยึดเกาะ

เราลองไปดูคลิปดูว่าเป็นยังไงค่ะ

เขาเปิดไฟเลี้ยวนะคะเพื่อจะออกทางขวานะ

ข้างหลังก็ยังออกตัวไปไม่เร็วมาก

นนทบุรีหน้าตลาดเจ้าพญาเลย

คือมันก็ไม่รู้สาเหตุด้วยความที่พอเวลารถออกไปเสร็จเนี่ย
คนขับรถเองเขาก็ไม่รู้ไงว่าจะมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่แบบ
พลัดตกมาจากรถด้วยเหตุผลเพราะว่ารถมันแน่นมากแล้วคนเนี่ยเบียดกัน

เขาอาจจะไม่มีที่จับแม้ด้วยความที่เขาอยู่ตรงกลาง

รถก็ไม่ได้เร็วมากโชคดีที่ไม่เร็ว

โชคดี เข่าลงเลยอะ โอ้ตำรวจมาช่วยโอ้ ตำรวจอยู่ด้วยตำรวจคุณแม่ ใช่ คืออันเนี้ยโดยตอนนั้นช่วงนั้น

น้องก็เลยได้รับการช่วยเหลือจากพี่ตำรวจ

ต้องหาที่จับเกาะให้ดี หรือถ้าแน่นมากจริง
รอคันต่อไปไหมอะไรอย่างนี้ ไม่แต่บางทีก็เข้าใจว่าเนาะเด็กมันอยากกลับ
มันอาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันแล้วก็ได้ สมัยพี่เด็กๆนี่คือรถประจำของพี่เลยนะเพราะว่า
เมย์ไม่พอเออพี่ก็ห้อยอย่างนี้แหละ หนูก็เคยห้อยคุณแม่ แต่สมัยก่อนยังไม่อันตราย

พอมีผู้หญิงเดินมาหรือคุณยายเราก็ต้องลุก
ถึงแม้เราจะเป็นสาวมากกว่าคุณยายก็ตาม
ถึงแม้เราจะสาวกว่าคนในรถทั้งรถรวมกันก็ตาม
แต่เราก็ต้องลุกขึ้นเพื่อให้คุณยายหรือคุณป้าคุณอานั่งต่ออะไรอย่างนี้

ว่าเป็นสาวที่แบบว่าจิตใจกว้างขวางมาก
จริงแล้วบางทีแบบสวนกับรถผู้ชาย

หล่อนดูกระจกแล้วดูผมซะหล่อนอย่างเงี้ย

ยาย่าพี่ชมพู่ ไม่ใช่พี่หนูเล็กสิ เนี่ยเขากำลังเทรน หนูเล็กกะกะ รอซื้อ
กิฟต์เยอะคุณแม่เห็นไหม ใครว่าจะในเป่าเป่าอะที่กิฟต์เยอะตอนนี้

ฉันเข้าใจแล้วตอนนี้เขานิยมติดกิ๊บกันเนาะ

ทางเราทางเรา

เขาเทรนด์ติดกิ๊บกันช่วงนี้

เป็นเรื่องที่เกิดการประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสต
คิมจองอื่นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ

ไม่เคยมีใครนึกเลยว่าชาตินี้จะได้เห็นภาพนี้นะคะ

เป็นครั้งแรกระหว่างผู้นำสหรัฐ

ซึ่งมีวาถะร้อนสาดใส่กันมาตลอดเวลา

เอาแบบคนอ่านปากมาพูดเลยว่า

แต่ผมมีคำว่าพร้อมหรือคำว่าเต็มใจ

ในการมาประชุมเขาบอกในสุดยอดครั้งนี้
ประธานาธิบดีทรัมป์ก็พูดต่อไปว่า
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาประชุมกับท่านและคณะ
เราจะแก้ปัญหาใหญ่ไปด้วยกันปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
กว่าจะถึงจุดที่ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อีกต่อไป

รอยเตอร์ก็รายงานบ้างว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ย
ก็คุยกันแบบตัวต่อตัวเลยแสดงว่าไม่มีคนอื่นเนี่ยนะฮะ
นาทีแล้วก็เดินออกมาจากห้องประชุม
แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันที่มุกของโรงแรมในภาพที่ผ่านไปแล้วนั่นนะคะ
ก่อนที่จะมาร่วมประชุมเต็มรูปแบบ
อันนี้มีคณะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่าง

จากนั้นก็จะรับประทานอาหารกลางวัน

ก็แล้วเนี่ยกำลังจดปากกาลงนามข้อตกลงร่วมกัน

โดยมีคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอื่น

มีแต่น้องสาวแล้วสวยด้วยเนี่ย น้องสาวไปบ่อยอยู่แล้ว
แล้วก็ในไม้ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ยืนอยู่ด้านหลังเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกแล้ว
หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมสุดยอดครั้งนี้ค่ะ
ทรัมป์ก็กล่าวว่าเราได้ลงนามในข้อตกลงที่มีความสำคัญอย่างมาก
เป็นข้อตกลงที่ครอบคลุมทุกอย่างเลยทีเดียว

เราจะร่วมลงนามในข้อตกลงประวัติศาสตร์นี้
อยากรู้เลยว่า ถ่ายทอดกันจนแบบว่า
ทั่วโลกเนอะ เหมือนกับเราไปอยู่ในเซนโตซ่าด้วยก็ไม่ปานรู้ไป
สรุปแล้วคิมนี่ก็เคยออกนอกประเทศของเขาบ้างไหม

อังกฤษรู้สึกว่าเขาจะเรียนเป็นนักเรียนอังกฤษ
เรียนอังกฤษเลยแล้วตอนเด็กเนี่ยน่าจะไม่ใช่อย่างนี้จะผอมหน่อย
กลับมาแล้วหน้าเหมือนพ่อเด้เลย

เอาซ่วมมาเองใช่ไหมทุกอย่างเอามาเองหมดเลย

ปัญหาเรื่องสุขภาพพอจะสามารถเอาอุจจาระไปตรวจได้

เครื่องบินที่มาเนี่ยก็เป็นของจีนนะของจีน
คือว่าสหรัฐกับจีนก็อย่างที่รู้กันว่าเขาก็ขบกันอยู่ใช่ไหม
ฉะนั้นการขึ้นมาเนี่ยเขาคิดว่าหรือว่าเกาหลีเหนือกับสหรัฐจะจูบปากกันหรือเปล่า

ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเอามาจากอเมริกาหมด

ผู้นำสหรัฐอเมริกาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แม้กระทั่งเขาบอกว่านิวเคลียร์
ที่ไม่ที่ที่กดน่ะ

นี่อัปเดตล่าสุดเมื่อกี้มาด่วนจีเลยค่ะคุณทรัมป์กับคุณ มาไม่เสียเที่ยวนะคะทรัมป์กับคิมตกลงสถาปนาสัมพันธ์ปลดอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ เออเอาเขาว่าอย่างนั้นนี่ไง โอเค
บรรลุข้อตกลง สี่ ข้อหลักทั้งสถาปนาสัมพันธ์ใหม่
ระหว่างกันและปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างสมบูรณ์บนคาบสมุทรเกาหลี
ในการแถลงการร่วมกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์

ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือหลังเสร็จสิ้นการประชุม
สุดยอดครั้งประวัติศาสตร์ที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะ

แล้วก็ผู้นำทั้งสองได้ลงนามในข้อตกลงร่วมกันมีใจความอย่างนี้

สมมุติถ้าเกิดนักเคลื่อนไหวทางสังคมก็จะสนใจเรื่องนึง
เทรนด์การแต่งหน้าของคุณโดนัลดทรัมป์การทาคอนซีลเลอร์ที่ตรงตา
อีบ้าเขาไม่ได้ จริงคุณแม่ เขาอยากรู้ว่าใส่ของอะไร ไฮไลท์หรือเปล่า
เพราะว่าเขาใช้ช่างแต่งหน้ามืออาชีพ

เขาแต่งคุณแม่เขา เบื้องหลังวัฒนธรรมไงคุณแม่เคยดูเหรอ จริงเหรอ
แต่งอยู่แล้วแต่ทำไมต้องแต่งให้ใต้ตาขาวขนาด
ใช่เพราะเขากบรอยย่นคอนซีลเลอร์คุณแม่ไปดูเบื้องหลังการแต่งหน้า
ใช่แต่แบบแต่งแล้วมันคือต้องลดลงบ้างความแวววาวของใต้ตา

คุณแม่ไม่ใช่ เขาแต่งอยู่แล้วโอบามาก็แต่ง
แต่ว่าคนนี้แต่งแล้วทำไมดูไม่ดี
ต้องมีคนดูลุคให้อย่างนี้ใช่ไหม

ตอนที่ไม่ได้ติดกระดุมนะยาวยันเข่าเลย

คือเขาสามารถจะมีพื้นที่ในการให้คนวิจารณ์และพูดถึงเขาตลอดเวลา
ประเทศของเราก็มีเสกสุขพิมายนี่แหละ

งงอย่าซูมหน้าหนูสิคะพูดถึงเรื่องพี่เสกอย่าซูมหน้าหนูค่ะ

แบ่งกันเมื่อวานคุณหนุ่มเขาก็รับไปวันนี้เราก็รับบ้าง
เอาอีกหนึ่งเรื่องทุกวันนี้คนเราเนี่ยเสพข่าวเรื่องพระกันมาตลอด

ที่จริงแล้วเป็นปีแล้วนะฮะที่เราต้องมานั่งอ่านข่าวพระ
ตั้งแต่พฤษภาเนี่ยเธอที่เขาจับกันอะ
อันนั้นจับแต่ถ้าสมมติข่าวพระเป็นตุ๊ดพระไปนู่นไปนี่จะมีกันมาตลอด
มันมีกรณีอยู่กรณีหนึ่งครับเป็นภาพของพระพิสุสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ย
ส่งแชร์ต่อแชร์ข้อความต่อเนี่ยในโลกโซเชียลขนาดกำลังวิดีโอคอลกับสีการาย หนึ่ง ว่าโอ้โอ้ตายแล้ว
พระก็ไม่ใช่เด็กเด็กแล้วด้วยนะ พระก็ปูนนี้แล้ว

คือพฤติกรรมเนี่ยไม่เหมาะสมพระทำอะไรโชว์อวัยวะเพศ
แล้วก็คุยลักษณะเซ็กโฟนกับศรีกาคนหนึ่งยังไม่จบเท่านั้นที่มันพีคสุดก็คือ
มีการชวนศรีกามาร่วมหลับนอนภายในวัด ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอชัยมนตรี
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับร้อยตรีเฉลิมพลทองทองดีเพ็งเนี่ย
ก็นำชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อย มีราคาด้วย
ทนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง
ชาวบ้านค่อนข้างจะ โกรธเลยล่ะเข้าไป ตรวจสอบ พบว่าคุณพระ พระองค์นี้ชื่อหลวงวี พระบุญชิตฐานิสโรอายุอีกแป๊บหนึ่งก็จะแซยิดอยู่แล้ว รู้ เลยอะ นี่เขาล่อซื้อป่ะเนี่ย
อายุเนี่ยห้าสิบเจ็ด พระยอมรับไหมพระยอมรับฮะพระยอมรับว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
ตรวจสอบภายในกุฏิปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะฮะ
ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือพระรูปนี้พบว่ามีข้อความตรงกับที่เขามีการแชร์กัน
คือไอ้แชทหลุดเนี่ยนะในที่สุดแล้วนะครับก็เชิญไปพบพระสมุหมงคลอุตโมเนี่ย
คือรักษาการเจ้าอาวาสวัดน้ำรอบเพื่อแจ้งพฤติการที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้สอบถามข้อมูลพระบุญชิตซึ่งยอมรับว่าไม่ได้มีข้อแย้งอะไร
แสดงเจตนารับผิดชอบโดยศรีกาแล้วก็ในที่สุด
หลักฐานเพียบ โดยต้องการศึกเลยแหละก็บอกเขาผิดหมดแล้วก็ศึก
จับศึกในวัดเลย แล้วก็สั่งชาวบ้านเป็นยังไง
ชาวบ้านที่เราเคยไปตักบาทที่เราเคยไปถวายสังกฐาน
ที่เราเคยกราบเคยไหว้ชาวบ้านเนี่ยเขาติดตามสถานการณ์แบบ
แล้วเขาบอกเลยนะว่าเออเขาก็พอใจแหละที่เจ้าหน้าที่
รายงานให้กับผู้บัญชาการได้รับทราบนะครับแล้วก็
ไม่รู้ว่าการดำเนินคดีเนื่องจากพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย
มันเข้าข่ายผิดวินัยสงฆ์มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรถูกต้องไหมฮะ
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีผู้เสียหายไม่มีการแจ้งดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรมากมายแต่กรณีนำภาพ
เขาไม่ได้มีความผิดไม่ได้มีคนไปแจ้งความ

เพราะฉะนั้นหลังจากที่ดำเนินคดีศึกปุ๊บกลับบ้าน
แค่นั้น โอ้ จบ อ๋อคือไม่ได้มีใครฟ้องว่าเขาทำลามก
ก็ไม่ได้ทำอนาจาร อย่างนี้ก็คง ถ้าโดนจริงก็โดนปรับ ก็คือถ้าสมมติอย่างเงี้ย โดนปรับ ก็โดน ใช่
โดนแค่ปรับพี่ในที่สุดแล้วอ้าวใครเล่นบิตคอยน์กันบ้างใครขุดทองกันบ้าง

บางคนที่คำถามคำถามหนึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเราได้ยินข่าวนู่นข่าวนี้กันมา
Exchange แล้ววันนี้เจ็ดสกุลที่เขารู้สึกว่า
จะอนุมัติแล้วนะฮะว่าสามารถใช้แทนเงินสดได้

ขอสักนิดนึงนะฮะ
สำหรับคนที่ถามเกี่ยวกับโอเคละวันนี้เกี่ยวกับดิจิทัลเงิน

เด็กวัยรุ่นจะขุดทองขุดทองจะมีเครื่องขุดทองเป็นคอมพิวเตอร์

คนถามมาตลอดว่าไอ้พวกนี้มันคือเงินจริงไหม
สมัยก่อนพี่เหมียวจะไปเยี่ยมลูกที่จะต้องไปแลกเงิน
พี่จะต้องเอาตรงนี้ มันจะสามารถเป็นสกุลที่ทั่วโลกยอมรับ
แล้วเราก็บิดแล้วเราทำไงก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็ มันก็
แล้วตัวเงินที่จะไปใช้จ่ายที่นู่นก็อยู่ในการ์ด

วันนี้คำถามที่คนถามมาตลอดว่าใครรับรอง

แล้วก็แนวทางกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ

เขาบอกว่าการกำชับดูแลระดมทุนด้วยวิธีเสนอขายเหรียญดิจิทัล

แล้วก็การประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายนายหน้า

ได้ผ่านความคิดเห็นจากสาธารณชนแล้ว

ถ้าสมมุติคนเริ่มต้นใหม่นี่คือรวยเลยนะ
เพราะตอนนั้นหลักพันตอนนี้มันขึ้นไปหลักแสนแล้วอะ

มีหลักเกณฑ์การกำหนดให้ซื้อขายทรัพย์สินทรัพย์ดิจิทัลโดยแลกเปลี่ยนเป็นเงิน
หรือเจ็ดสกุลเงินดิจิทัลที่กำหนดเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสกุลนี้ตอนนี้ที่เขารับรองแค่นี้นะฮะ

มันยังมีอีกหลายร้อยสกุลจริงเลย
เขาบอกว่าพิจารณาแล้วมันน่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง
และไม่มีปัญหาเรื่องความพยายามปิดบังตัวตนในการตรวจสอบนะฮะ
อีกทั้งยังเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม

แล้วก็ทางกรตเนี่ยเขาได้ประกาศยกเว้น
มันควรอยู่ในกลุ่มนี้แต่เขายังไม่รับรอง
ที่กำหนดสิทธิ์ในการได้มาของสินค้าหรือบริการเฉพาะกลุ่มแบบเออ

ที่มันเริ่มใหม่ช่วงหนึ่งที่มันพีคสุด

และมูลค่าของมันค่อยขึ้นค่อยขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมา

มันตกเวลาตกก็จนเหมือนกัน

มันก็คือหุ้นแต่มันเป็นหุ้นอีกแบบหนึ่งที่วันนี้

มันจะเร็วมากอีกหน่อย

ถึงเวลาแล้วค่ะ หิวกันหรือยังอะอะอะอะ วันนี้

มีเมนูใหม่มานำเสนอค่ะ ปวดหู
วันนี้ นะคะมี เมนูใหม่ค่ะสุกี้หมูรสเด็ด สุ กี้

นี่รสดีซุปก้อนเนี่ย
จัดเมนูอร่อยมาให้เราลองอีกแล้ว

ทำตามง่ายๆมาอุ้ยแต่เราเห็นตัวเองน่ารักจังเลยอะ

ขอโทษค่ะสวยจังเลยนะคะ
เขาบอกว่าแค่นะคะนี่นะคะรสดีซุปก้อนค่ะ
แค่ต้มน้ำหนึ่งลิตรนะคะแล้วก็ใส่รสดีซุปก้อนลงไปเลยค่ะ
ก้อนนี้นะคะเนี่ยลงไปเลยค่ะหนึ่งก้อน
แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ผักตามชอบใจใครจะใส่ผักกาดคะน้าอะไรใส่ได้หมด

แล้วเมนูชามนะเมนูไหนก็ทำเองได้ไม่ต้องง้อใครนะ
เรื่องน้ำซุปก็ไว้ใจรสดีซุปก้อนนะคะ
จากน้ำต้มกระดูกหมูแท้และเครื่องเทศจัดเต็มแบบไทย
กระเทียมทั้งพริกไทยและที่ขายไม่ได้เลย
นั่นคือทีเด็ดหอมกลิ่นรากผักชี
ไม่ต้องทุบไม่ต้องโขลกให้เปลืองแรงนะคะ
ทุกอย่างให้เสร็จสับก้อนเดียวอยู่เลยค่ะ

จะทำเมนูชำน้ำแบบไหนก็ง่ายดายแล้วก็อร่อยแน่นอนนะคะ
เรียกว่าทุกครัวควรจะมีไว้ติดครัวอย่าให้ขาดนะฮะ
รสดีซุปก้อนวันนี้หาซื้อได้แล้วที่
เซเว่นอีเลฟเว่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำแล้วก็ ร้านค้า ทั่วไป ฮะ มันต้มมากินเองเนี่ย หอมหอมหอม แล้วเราไปตักให้

คือแค่แบบใส่ง่ายมากคุณแม่แค่ต้มน้ำแล้วก็เอา เอา กี้

กับผู้ชายในอนาคตของพี่เนี่ยพี่ก็สามารถแบบผิดคนหรือเปล่า พูดกี่ทีกี่ทีเข้าเราหมดเลยผิดคนหรือเปล่า พี่เมย์ก็ลองใส่แล้วก็ต้มได้เลยคุณแม่

วรัฐยาไงกำลังจะเป็นแม่บ้านแม่เรือน
พี่จุ๋ยเนาะคือถ้าเกิดได้พุทธนี่คือแบบจะยอมตั้งใจเรียนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลย
เป็นผู้หญิงที่ทำอาหารเก่ง แองจี้มือ

ใช้ไปก่อนลูก นะลูกนะ มือแข็ง ไว้ คืออะไร

ผู้ชมผู้ชายคิดมากไปก็ไม่ได้กินค่ะนี่ค่ะ
ต้องกินจริงเลยนะคะได้รสดีซุปก้อนค่ะ
แค่นี้อิ่มค่ะผู้ชายเชิดไม่สนใจ

จุ๋ยพุทธฉลองวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งสองครอบ

พี่เจนนี่อาจจะแบบดัก เจนนี่แต่งใช่ไหมเขาบอก

ไม่เคยพูดฉันบอกว่าตุลาเฉยไม่ใช่เหรอ?

กินซุปดีกว่าค่ะหนูอาจจะหูแว่วแล้วค่ะ

มีใครชมว่าน่ารักมาเลยชมตัวเอง

หลังจากที่ไปทำบุญปล่อยปลากับ
เพื่อเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของจุ๋ยเนาะ

ล่าสุดก็เลยถือโอกาสดีกลับบ้านที่ต่างจังหวัด

พร้อมไหว้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่
แน่นอนว่าที่ลูกเขยไปด้วยนั่น

ข้อมูลแน่น แม่หนูไม่ได้พูด

เครื่องหัวหล่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วพุทธจังหวัดอะไร
ไอ้พุทธอยู่นี่ใกล้นี่
บุรีราชบุรี อยู่นี่ตรงไหนคะ
ตรงนี้คือนครปฐมนะคุณแม่ชี้ไปเมื่อกี้ มันโชว์เหนือ
เธออย่ายอม มึงอ่านเองเลยไปข่าวมึงขึ้นมานั่งอ่านเองเอียงจี้อีผีบ้าจะย้อนทำไม

วิตตัวเองรู้หมดคนนั้นเกิดที่นั่นยังไง

สภาพหล่อนอะไรพ่อแม่รู้หรือยัง

หล่อนรู้หรือ ยัง ก็คุณแม่สอนหนูแล้วแหละว่าถ้าเกิดพ่อแม่ถามบอกว่าเป็นการแสดง หนูก็บอกพ่อกับแม่ว่าตัวเป็นการแสดงค่ะหนูต้องอยู่เพื่อปากท้อง อยู่นี่มันต่อปาก ต่อคำแต่ละนาง นะ เอาละนะฮะอย่างคุณพุทธเนี่ยคุณพุทธยังชอบเซอร์ไพรส์ด้วยกันแบบว่าจัดเค้กวันเกิดมาให้ด้วยเรียกว่าเป็นการฉลองวันเกิด การแสดง การแสดง
พร้อมหน้าพร้อมตาเขาบอกว่าบางที
บ้านพุทธเขาก็ไปบ้านจุ๋ยเหมือนกันใช่ไหมบ้านจุ๋ย เขาไปด้วยกันนั่นแหละไปๆมาๆ อยู่กันครบทั้งครอบครัวนะ แต่ว่าที่ลูกเข
จะเข้าเป็นสมาชิกเต็มตัวปลายปีนี้ดูภาพน่ารักไหมล่ะ
เตรียมไปเมืองจีนแล้วนะตอนนี้จะไปเมืองจีนแล้วนะก่อนแต่งงานเนี่ย
เพราะว่าละครดังมากอย่างนี้หรอ?

ถึงพี่ใครจะไปอ๋อพุทธจะไปเมือง
คือตอนนี้นางเคลียร์ถ่ายละครที่เมืองไทยให้จบ

ไม่รู้น่าจะมีประเทศจีนเออ ดีจังหน่อยสิคะยังไงบ้างกับพี่ ก็คือเนี่ย

คะ เอาอีบ้าก็อยู่แกรมมี่ไง อ๋อโอเคจบค่ะ หนูลืม นางจะหมด มันล่อซื้อ
ญญาน่ะเหรอนางก็คงไม่ไปไหนหรอก เออ อยากรู้เห็นไหม เมื่อไหร่อะฉันดูตอนเช้าเขาตลอดเลยนะ

วันนี้ทุกวันนี้มันได้เงินค่าตัวนะ

ฉันรวยเท่าแกฉันดังฉันจะนอน เพื่อ ไม่ต้อง
ที่จะไปเอางานที่มันเยอะกว่าบอกพี่มดกว่าที่พุทธจะได้มาเป็นแบบว่า ดีเจอะทุกวันนี้
มันบอกดีเจ ตอนแรกไม่มีใครต้องการ
เขาเลยแต่วันนี้เขาได้มาเป็นดีเจปุ๊บเขา

เขาให้ได้มาก คือเขารักในอาชีพที่เขาทำอันนี้เห็น
ซึ่งดีเจก็แบบว่ามันได้เงินน้อยนิดอะ

เน็ตไอดอลกับน้องกัปตันอะไรนะเลิฟซิกนะฮะคือพวกรุ่นพี่เนี่ยรุ่นเจ๊เหมียวเนี่ยไม่รู้จักเลย
เธอพูดถึงอะไรกันอะเธอพูดถึงอะไรกันก็ฟังเซกจะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไง
เมื่อวานนี้เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวยาวเลยนะฮะภาพนี้มีน้ำตาหยดน้ำตาย้อยกันบ้างนะฮะ
แล้วก็พูดถึงว่าจะรับผิดชอบก็เรียกว่าเด็กคนนี้แล้วก็สุขภาพต่างนะ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามมิ้งค่ะว่าความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย
โดยเธอบอกว่าเธอยังไม่สามารถตอบโต้เออยังไม่สามารถตอบได้ว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไร
แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมีแอบคิดไว้บ้างแต่คงเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
ตอนนี้มิ้งเพิ่งเรียนจบที่ว่าจะสมัครงานช่วงเดือนตุลาแต่ก็ต้องพักไปก่อนนะ
สำหรับกระแสวิจารณ์จริงมิ้งไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่มีเห็นแบ่งแยกเป็นสองทีมมิ้งไม่ได้โกรธใครนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณจริงๆที่ทำให้รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวต่อไปนี้จะสู้ค่ะคนเดียวก็สู้
รูปที่ตอนแถลงข่าว ส่วนคุณแม่ซาร่าคาซิงกินี่ที่เป็นแฟนของไม้ไม้พิรัต
ก็ส่งข้อความมาว่า เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆไมค์ก็คุณซาร่าก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าประโยชน์สั้นๆของซาร่านี่ก็น่าจะเป็นกำลังใจที่ดีคือเราเคยมีความรู้สึกที่แบบ
โดดเดี่ยวแล้วมีใครให้กำลังใจเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงนะ
สวยมากเพิ่งเคยเห็นหน้าเนี่ย บล็อกเกอร์ของตัวเอง อ๋อเป็นบล็อกเกอร์ด้วย ก็คนตาม

ถ้าสมมุติเด็กทุกวันนี้เอ๊ะอะก็ทำแท้งแล้วถูกไหมล่ะ
เด็กน้อยทั้งคู่เลยด้วย จริง คือความเครียดเกิดมาพ่อแม่แม่ข้าง แม่กับพ่อเครียด นิ่งแบบเครียด
ทั้งสองฝั่ง ฝรั่งที่เขาเรียกว่าตัดอากาศออกมาเป็นชิ้นๆได้คือมันอยู่ในอนูของอากาศ

ความแบบอันนี้ของเขานะแบบว่ามีเอาฮาเบาๆน่ารักอะไรอย่างนี้ สิงตรงสิเพ สิงตรงด้วย

จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

เดี๋ยวเรื่องใหญ่โตมากนะ
คุณเปิ้ลไอรินศรีแก้ววัยสามสิบแปดปี
ก็มีข่าวว่าเธอจะสละโสดนะคะ

ทันใดนั้นเธอก็ได้มาเปิดเผยว่า

นางว่ายังไงนะแองจี้
เมื่อวานคนท้องเดินทางมากนางบอกว่าคนโสดต้องตาย
คนโสดต้องตายกูไม่เห็นตาย
ทำไมต้องตาย ทำไม ต้องตายอะนะคะจากภาพนี้นี่เองบอกจะแต่งงานหมายถึงว่าอิจฉาอะไรอย่าง นี้ใช่ไหม
แล้วเหรอเขาบอกว่าก็สำหรับเรามาน้อยเกินไปรู้จัก
ค่สามเดือนคือเขาบอกกับเราว่ายังไม่เคย

บ้านจะเป็นแม่ศรีเรือน ส่วนตัวเขาเองก็ชอบเล่นกีฬา

ผู้ชายในฝันของเปิ้ลต้องมีครบ แปดสิบ ข้อ

ดสิบ ข้อ ตัวไอ้เปิ้ลจำได้ไหมว่า แปดสิบ ข้อมีอะไรบ้างอะให้

เคยเจอกันที่วัดโพเขาเป็นหมอเกี่ยวกับกระดูกเขามาเรียนรู้

เปิ้ลกำลังจะไปนวดพอดีก็เลยปะกัน

สำหรับแหวนในมือเนี่ยมีรูปแหวนไหมคะ?
เขาซื้อให้ตั้งแบบเซอร์ไพรส์ไปเจอพ่อแม่เขาด้วย
เหมือนจองกันว่ากลัวเขามีหนุ่มมาจีบเรา

ตอนต้นเธอบอกว่าสามเดือนยังน้อยไปใช่ไหมแต่ตอนนี้
บอกว่างานแต่งที่คิดไว้ก็น่าจะจัดที่เมืองไทย

ดูแว่นวงใหญ่มาก

มีผัวเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะฮะมีผัว
เราสองคนตั้งใจว่าจะไม่มีลูกคือเธอพูดเยอะมากอะไม่พอ

เดี๋ยววันหลังไอ้เปิ้ลมาท่องให้ฉันฟังหน่อยนะแปดสิบข้อของเรา

คนนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญในมูไนท์
คือ อ้าว ปออันนบ
เคยไปออกรายการผีกับเขาไหม

ชีวิตเปลี่ยนเพราะไปออกรายการท้าผีทั้งนั้น
ถึงว่าเขาชอบไปออก อีปอเนี่ยนะ

คนแก่คนนั้นอยู่กับมัน

อยู่แล้วรวยคือเอาง่ายเจ้าตัวถึงกับภาวะไปเลย
แล้วก็ถูกผีอำเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะฮะ
แล้วไปดูเรื่องราวของการมูเตรูเขาว่า
เขามีคนเคยทักว่าเขาจะต้องไปไหว้วัด

ทั้งหมดจะเป็นยังไงสี่ทุ่มสิบนาที
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับมูไนท์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ